เนทแม่กลับมาแล้ว
แม่รักลูกเขาเนี่ยเออเน็ตของแม่

ต้องดูแลหัวเขาเพราะหัวเขาหนักสิบโล

ใช่ชักเกร็งเป็นชักทุกวันไหมฮะแม่ต้องให้กินยาทุกวันนะคะ
ทำทุกอย่างเอามารักษาเขา
พอหมอบอกว่าไม่หายอยู่ได้ไม่เกินสองปี
มากเลยครับ เงินที่ต้องส่งเมียอยู่เดือนละสามพันเนี่ย
ค่ะ เดี๋ยวแม่ร้องเพลงให้แม่ได้หนูนะ
ได้รางวัลได้ตังค์กลับบ้านนะลูกนะ
แม่รักนิดนะลูก